ดูเรื่องร้องเรียนเรื่องนี้ที่จังหวัดสงขลาคุณผู้ชมคะ
ก็เป็นการร้องเรียนไปถึงเจ้าของเนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งที่มีพฤติกรรมทำร้ายเด็กๆที่อยู่ในการดูแลนะคะ
มีการเปิดเผยภาพต่างๆออกมาทางโซเชียลเพราะว่าอดีตพี่เลี้ยงที่อยู่กับเนสเซอรี่นี้เนี่ย
ทนไม่ไหวค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเนี่ยค่ะเป็นภาพแล้วก็คลิปบางส่วนที่แสดงให้เห็นถึงเด็กที่ถูกกระทำนะคะ
ในเนอร์เซอรี่ปฐมวัยแห่งหนึ่งในหมู่บ้านทักษิณเมืองทองซอยสี่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
นายพงศธรสุวรรณรักษาหรือทนายอาร์มซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ปกครองที่เอาลูกไปที่เนสเซอรี่แห่งนี้ค่ะ
เขาบอกรับพฤติกรรมไม่ได้เอาเรื่องนี้มาร้องกับสื่อนะคะบอกว่าเจ้าของเนอร์เซอรี่นะคะคง มีพฤติกรรมชอบใช้ความรุนแรงกับเด็กนะคะ
ลูกของเขาแล้วก็เด็กอีกหลายคนตกเป็นเหยื่อค่ะ เจ้าของเนอร์เซอรี่ชื่อว่านางพีรัญญาดานะคะ จนสุดท้ายเนี่ยอดีตพี่เลี้ยงที่เขาเคยทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยทนไม่ไหว แอบอัดคลิปแล้วถ่ายภาพแล้วส่งให้ผู้ปกครองดูค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ปกครองเด็กๆแต่ละคนก็ไม่รู้เรื่องนี้นะคะ แต่บางคนก็รู้แล้วสังเกตเห็นแต่ว่าเขาหาหลัครับ กฐานไม่ได้นะคะเนอร์เซอรี่แห่งนี้

มารับลูกเนี่ยลูกเนี่ยมีรอยที่ตรงเบ้าตาเป็นรอยช้ำรอบดวงตาดำก็เส้นเลือดเป็นฝอยแต่เจ้าของเนอร์เซอรี่ให้คำตอบบอกเด็กร้องไห้หนักมากนะคะพอเห็นคลิปนี้ก็ย้อนกลับไปประติดประต่อเรื่องราวถึงได้เข้าใจแล้วรู้สึกว่าตกใจมากค่ะ
ก็มีผื่นขึ้นแดงเป็นจ้ำเลือดรอบดวงตาเลย

แผลอะไรเงี้ยเพราะว่ามีน้องอีกเคสหนึ่งก็คือเขาเคยเป็นมาก่อนแต่ว่าน้องคนนั้นคือเป็นทั้งหน้าเลยแต่ลูกเราเป็นเฉพาะรอบดวงตา
ครับ มันเป็นเป็นผื่นเป็นอะไรแบบนี้เรา คิดว่า เป็นจ้ำเลือดค่ะเป็นจ้ำเลือดรอบๆดวงตา แต่ว่าคือที่ส่งไปถามญาติที่เป็นหมอเขาก็แจ้งว่ามันเกิดได้จากที่แบบเหมือนร้องไห้หนักแล้วก็
เขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนความดันมันทำให้เส้นเลือดฝอยรอบดวงตาแตกอะไรเงี้ย
เราก็ทำอะไรไม่ได้เนอะเพราะเราไม่เห็นอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ทำได้แค่ว่าเออเราขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย

แห่งนี้ด้วยบอกยืนยันมีหลักฐานทั้งคลิปวิดีโอและภาพนิ่งนะคะเอ่อ
บอกหลักฐานเขาชัดเลยว่ามีการทำทารุณกับเด็ก
เดี๋ยวจะไปยื่นร้องเรียนกับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ส่วนคดีอาญาจะไปแจ้งความเอาผิดเจ้าของเนอร์เซอรี่
พร้อมทั้งฟ้องทางแพ่งเรียกร้องค่าเสียหายด้วยค่ะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อกับเจ้าของเนอร์เซอรี่นะคะ
ซึ่งทางทนายอาร์มเองแล้วก็ผู้ปกครองคนอื่นเนี่ย
ล่าสุดไปพบกับทางภูมิกับ สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่สงขลานะคะ
เกี่ยวกับการดำเนินคดีกับเจ้าของเนอร์เซอรี่
เดี๋ยวหลังจากนี้ไปตำรวจบอกว่าจะสอบปากคำพยานที่เป็นอดีตพี่เลี้ยงนะคะ
และถ้าผู้ปกครองคนไหนมีข้อมูลก็สามารถมาให้เพิ่มเติมกับตำรวจได้
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าอาจจะมีการกระทำความผิดจริงเข้าข่ายทำร้ายร่างกาย
กับความผิดเกี่ยวกับพรบคุ้มครองเด็กนะคะ
ตำรวจจะต้องหารือกับทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอีกครั้งว่า
ขอบเขตกฎหมายจะเอาผิดได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ